หนูก็แบบว่าอยากตื่นแต่เช้าตักบาท

แถมงานล่าสุดนะคะเป็นงานแบบมอบทุนให้น้องน้องเด็ก
นักเรียนด้วย คือด้วยความที่ขวัญเนี่ยเขารักเด็กอยู่แล้ว ใช่ค่ะ

แล้วก็ตกใจขวัญเปลี่ยนไปแล้วเหรออะไรอย่างนี้ค่ะ
ขวัญก็บอกว่าจริงพี่หนูทำบุญเยอะมาก

ขวัญบอกว่าด้วยความที่อายุมากขึ้นค่ะ

เจอวัดเจอสารที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนนะคะ
ก็มักจะชวนคุณแม่เนี่ยแวะเข้าไปกราบไหว้ทุกครั้งค่ะ
พร้อมกับขอพรให้การงานธุรกิจราบรื่นค่ะ
โดยขวัญเนี่ยมีเคล็ดลับของการขอพรศักดิ์สิทธิ์นะคะว่า

คำนี้ว่ามีความสุขนะคะ
เพราะว่าเราขออะไรก็ได้จะขอให้เรารวย
ขอให้มีแฟนก็ได้แต่ต้องมีความสุขด้วย
เพราะไม่ฉะนั้นได้มาแล้วอาจจะไม่มีความสุขไง

ถวายที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะ เอาเป็น ว่าไปโอ้โฮ ไปไกลนะ
ฟังเสียงนางเอกสายบุญตัวจริงเสียจริงกันหน่อยค่ะ ก็ครบทุกอย่างอะ ก็ขอให้ทุกคนลองขอพรนะคะขอขอขอข้อเดียวให้เรามีความสุข

อาจจะสร้างพระค่ะใช่
อันนี้ก็แบบสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้

โสดแล้วสวยแล้วก็ทำบุญ
เหมือนเป็นกิจกรรมคนโสดช่วงนี้เลยนะ